คุณผู้ชมครับมีผู้หญิงคนหนึ่งเขาเดินไปที่บริเวณสะพานข้ามแม่น้ำบางประกง
ทิ้งข้าวของเอาไว้มีจดหมายสั่งเสียถึงพ่อหนึ่งฉบับ
แล้วก็สั่งเสียบอกว่าไม่ขออโหสิกรรมให้คนที่ไปทำลายชีวิต
ถ้าเธอตายแล้วไม่ต้องมาแตะต้องศพของเธอหลังจากนั้นกระโดดน้ำและจมหายไปครับ
ข้อความที่เธอเขียนเอาไว้ในจดหมายของผู้หญิงคนนี้เขาทิ้งเอาไว้ที่บริเวณท่าน้ำวัดหลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทรา
ก่อนจะตัดสินใจกระโดดน้ำจมหายไปในแม่น้ำบางประกงคุณผู้ชมเมื่อเย็นหวานจนตอนนี้ยังไม่พบตัว
ข้อความในจดหมายเนี่ยเธอเขียนจดหมายเอาไว้สองฉบับนะฮะ
ฉบับแรกเนี่ยก็เขียนเอาไว้ถึงพ่อบอกว่าขอบคุณที่ทำให้หนูเกิดมา
แต่ลูกกลับไม่มีโอกาสได้ตอบแทนพระคุณดูแลตัวเองดีนะรักตลอดไปโบ
นะฮะอันนี้คือจดหมายฉบับแรก ส่วนจดหมายฉบับที่สองเนี่ยเป็นการสั่งเสียก่อนตายมีข้อความว่า
ข้าพเจ้านางสาวระดาทรถ้าข้าพเจ้าสิ้นลมหายใจแล้ว
ข้าพเจ้าไม่มีญาติพี่น้องใครที่ทำลายชีวิตข้าพเจ้าเมื่อข้าพเจ้าสิ้นลมหายใจ
อย่าได้แตะศพข้าพเจ้าโดยเด็ดขาด โดยเฉพาะหญิงสามรายหนึ่งข้าพเจ้าไม่ขออโหสิกรรมให้ทุกเรื่อง
ขอให้ศพข้าพเจ้าคงอยู่กับแม่น้ำนี้ไปตลอดชั่วนิรันดร์คุณผู้ชมนะฮะ
จดหมายสองฉบับที่ผู้ตายเขียนทิ้งเอาไว้นะครับ
นะฮะแน่นอนนะฮะพอคนไปเจอก็ตกใจมากนะฮะ
ยางรัดผมที่เธอทิ้งไว้ในกระเป๋าด้วยนะครับ
หนึ่งในผู้หญิงปริศนารายนี้
หนึ่งในผู้เห็นผู้หญิงคนนี้ก่อนที่จะหายตัวไป
เป็นสามเณรรูปหนึ่งของวัดหลวงพ่อโสธรบอกว่า
เมื่อวานเนี่ยเห็นผู้หญิงผมยาวใส่เสื้อสีดำอายุสักประมาณยี่สิบห้าปี
เดินวนเวียนไปที่บริเวณท่าน้ำตั้งแต่ตอนเย็น
แล้วก็เดินใส่หูฟังเหมือนฟังอะไรอยู่สักอย่าง

ก่อนจะมีเสียงดังเหมือนสิ่งของตกน้ำ
แต่เขาก็ไม่ได้มีการเอกใจอะไร
จนกระทั่งมีพลเมืองดีไปพบกระเป๋าต้องสงสัยวางอยู่ริมท่าน้ำ
แล้วก็จำได้ว่าน่าจะเป็นของผู้หญิงคนที่เขาเห็นก่อนหน้านี้นะครับ เห็นโยมคนหนึ่งนั่งอยู่นั่งอยู่คนเดียวผมก็บอกก็ไม่ได้เอะใจอะไรก็ เดินเล่นตาม
กติ พอมาอีกทีก็สายไปแล้วครับ เสียงตู้มเหมือนคนก็แบบเหมือนไม่ได้ตั้งใจจะโดดอะแบบตกไปเฉยๆครับ เสียงตุ้มก็มองไปก็เห็นแค่รอยน้ำเหมือนคนตกครับ ครับ ได้ยินเสียงยังไงบ้าง อืม เขามาคนเดียว มานานหรือยัง น่าจะมาประมาณตั้งแต่บ่ายสามแล้วครับมานั่งคิดนั่งอะไร
เดินคิดว่าจะจะทำดีไม่ทำดีครับ

ก็ผมประมาณหลังตรงนี้ครับ
แล้วก็ถ้าความสูงก็ประมาณร้อย หกร้อยเจ็ดสิบร้อยแปดสิบครับ
สูงเลยเหรอ แล้วเขามีสีหน้ายังไงบ้าง ครับ ก็

ทางด้านตำรวจภูทรเมืองฉะเชิงเซานะฮะ
ก็ได้นำกระเป๋าสะพายที่พบในจุดเกิดเหตุมาตรวจสอบ
บัตรนั้นก็มีบัตรประจำตัวประชาชนระบุชื่อนางสามระดาธร
อินทรพิทักษ์อายุสามสิบเอ็ดปี
อยู่เขตหนองจอกกรุงเทพมหานครนะครับ
ในกระเป๋าก็มีแป้งเด็กหนึ่งกระป๋อง
แล้วก็มียางมัดผมสีดำจำนวนหนึ่งอยู่ในกระเป๋าด้วย
แล้วก็มีจดหมายสองฉบับที่บอกคุณผู้ชมไป
ส่วนรายชื่อปริศนาหนึ่งเดียวที่มีทั้งชื่อและนามสกุล
จดหมายที่ผู้ตายเขียน
ตำรวจบอกว่ารายชื่อนั้นจริงแล้วคือพี่สาวของผู้ตายเอง
ที่บอกว่าไม่โอโหสิกรรมให้และอย่ามาแตะต้องศพเนี่ยนะ

เป็นชื่อพี่สาวของเธอนะฮะทีนี้ตำรวจก็เลยเรียกตัวพี่สาวมาสอบปากคำ
พี่สาวบอกว่าไม่ได้ติดต่อกับน้องสาวมานานมาก
เพียงแต่ว่าน้องอยู่ในกรุงเทพ
ส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนกับน้องสาวเลย
ไม่รู้ว่าทำไมน้องสาวถึงฆ่าตัวตายแบบนี้
แล้วทำไมถึงระบุชื่อเธอเอาไว้ในนั้นนะฮะ
ส่วนร่างของผู้หญิงที่กระโดดน้ำตอนนี้นะครับคุณผู้ชม
ยังไม่ทราบชะตากรรมว่าเธอรอดหรือเปล่า
เธอไปโผล่จุดอื่นแล้วมีคนช่วยไว้หรือเปล่ายังไม่ทราบ
และยังมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตแล้วก็ยังไม่แน่ใจ
เนื่องจากว่าบริเวณนั้นเป็นช่วงของแม่น้ำบางประกงที่
กำลังเป็นช่วงน้ำลงพอดีแล้วกระแสน้ำมันไหลแรงมาก
ซึ่งหากกระโดดน้ำไปซึ่งคาดว่าถ้าเสียชีวิต
ประมาณสักสองสามวันศพน่าจะลอยขึ้นมาแต่อาจจะถูกกระแสน้ำ
ไปไกลจากบริเวณหน้าวัดหลวงพ่อโสธร
เหมือนกับศพก่อนหน้าที่เคยเกิดเหตุลักษณะเดียวกันนะครับ
ใครที่พบเจอผู้หญิงลักษณะตามที่สามเณรได้บอกไป
ก็สามารถแจ้งได้ที่ตำรวจภูทรฉะเชิงเศร้านะครับ